ส่วนที่จังหวัดนนทบุรีเมื่อวานนี้แถวบางบัวทอง
คนตกอกตกใจเลยค่ะผู้ชายคนหนึ่งนะคะ
ปีนขึ้นไปบนเสาไฟฟ้าหลังจากนั้นถูกไฟฟ้าดูด
แล้วก็ร่างกายค่ะห้อยต่องแต่งอยู่แบบนี้
ภาพที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยนะคะและลักษณะคือหมดสติ
หลายคนเป็นห่วงว่าที่ห้อยต่องแต่งอยู่
และลักษณะหมดสติแบบนี้คือตายหรือยัง
หลายคนก็เป็นห่วงเนี่ยนะคะเจ้าหน้าที่รีบเข้ามาช่วยเหลือนำตัวลงมา
คนที่ถูกไฟฟ้าดูดและร่างกายห้อยอยู่บนเสาไฟฟ้าเนี่ยนะคะ
ผู้ชายคนนี้ตอนนี้ชื่อว่านายวสันหนวดพรมค่ะ
สถานที่เกิดเหตุนะคะอยู่ในซอยดวง
ธนิษฐ์ตำบลพิมลราชอำเภอบางบัวทองนะคะ
เจ้าหน้าที่ก็เอากระเช้าขึ้นไปนำตัวลงมาตามร่างกาย
ตรวจสอบเบื้องต้นมีรอยถูกไฟฟ้าดูดหลายแห่ง
รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลนะคะ
อาการค่อนข้างสาหัสค่ะก็ต้องส่งต่อนะคะ
ไปที่โรงพยาบาลพระนั่งเกล้า
สอบถามชาวบ้านทราบชื่อแหละชื่อว่านายวสัน
มาเช่าห้องอยู่ตรงจุดนี้อยู่คนเดียว

ก่อนหน้านี้มีชาวบ้านเดินผ่านไปผ่านมาเห็นนายวสันต์ค่ะ
ร่างห้อยหัวทิ่มอยู่บนเสาไฟฟ้า

เรื่องต้นทราบเพียงว่าคนเจ็บมีอาชีพรับจ้างเป็นช่าง

ปีนขึ้นไปบนเสาไฟฟ้าแรงสูง
แล้วก็ไปถูกไฟดูดแบบนี้อาการสาหัสแบบนี้
อย่างไรก็ตามนะคะจะได้ตามหาญาติ
แล้วก็ติดต่อมาสอบปากคำเพิ่มเติม
รวมทั้งรอคนเจ็บอาการดีขึ้น

สอบถามรายละเอียดสาเหตุที่เกิดขึ้นต่อไปค่ะ